เจ้าของมอเตอร์ไซค์ก็เอามอเตอร์ไซค์ไปจำนำไว้กับผู้ชายคนหนึ่ง
ปรากฏว่าจะไปทวงมอเตอร์ไซค์คืน
คนที่รับจำนำดันเอารถไปขายซะแล้ว
ทีนี้เจ้าของรถไม่พอใจฮะรุมยำแบบที่เห็นในคลิปนะครับ
โอ้โหคุณดูจังหวะการจ้วงแทงเนี่ยนะครับ
วงจรปิดหน้าห้องพักย่านซอยสุขสวัสดิ์หกสิบหกอำเภอพระประแดง
จังหวัดสมุทรปราการเนี่ยจับภาพเอาไว้ได้นะครับ
ชี้ลูกศรไว้ให้แล้วว่าผู้ก่อเหตุมีสองคน
ส่วนชายสวมใส่เสื้อยืดสีฟ้าคุณดูสิ
ถูกรุมฮะทั้งต่อยทั้งเตะจนพลาดท่าจังหวะนี้เขาก็พยายามสู้นะ
แต่สุดท้ายถูกชายเสื้อดำคนนี้เอามีดขึ้นมา
จ้วงแทงจ้วงแทงจ้วงแทง
จนกระทั่งล้มลงไปกองกับพื้นจมกองเลือด
มีดจริงก็เป็นมีดของผู้ชายเสื้อฟ้าใช่ไหม
แต่ว่าเหมือนกับโดนแย่งมาได้แล้วก็แทงเลย
คือชายเสื้อฟ้าเขาพยายามป้องกันตัวเขาเอามีดออกมาป้องกันตัวนะครับ
ปรากฏโอ้โหถูกแย่งแล้วก็แทงจังหวะจ้วงแทงแบบนี้นะครับ
ส่วนวงจรปิดอีกมุมหนึ่งเป็นวงจรปิดที่เห็นผู้ก่อเหตุสองคนเนี่ย
กำลังหลบหนีนะครับก็ขี่รถจักรยานยนต์ออกจากที่เกิดเหตุไปอย่างรวดเร็วนะฮะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเย็นของวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมนะครับ
ตำรวจสพพระประแดงและกู้ชีพเนี่ยรุดไป
รุดไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับชายที่
ถูกแทงอาการสาหัสก็คือนาย

ถูกแทงตามร่างกายกว่าสิบแห่งคุณจมกองเลือดแบบนี้
เจ้าหน้าที่รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลทันที

ทีนี้ครับสอบถามพยาน
พยานที่เกิดเหตุก็คือนายวีรชัย

ให้การว่าผู้ก่อเหตุสองคน
ก็คือบังซาอายุสี่สิบสองปีกับบังลีอายุสี่สิบปี
บังซาและบังลีเนี่ยนะฮะที่ปรากฏในกล้องวงจรปิดเนี่ย

ซึ่งพักอยู่ห้องเดียวกันกับคนเจ็บ
คนที่โดนรุมแทงเนี่ยก็คือนายวุฒิชัยนะฮะ
โดยบังซาและบังลีจะมาทวงรถจักรยานยนต์
พวกเขาเอามาจำนำไว้กับนายไทย
แต่นายไทยบอกเอาไปขายแล้ว
จนทั้งคู่คือบังซาและบังลีไม่พอใจฮะ
บุกมาเพื่อจะทำร้ายนายไทย
ปรากฏว่านายไทยวิ่งหนีไปได้
เหลือแต่นายวุฒิชัยที่ฮึดสู้คุณ
นายวุฒิชัยก็เลยถูกทำร้ายร่างกายจนบาดเจ็บสาหัส

พี่ผมจำได้เลยนะว่าบังซากับบังลีเนี่ย
แต่ก่อนเขาก็มาจะทวงมอเตอร์ไซค์ของเขาคืนเหมือนกัน
ผมเนี่ยยังโดนไปด้วยเลยมาถามหานายไทย

ผมก็ไม่เกี่ยวข้องกับการไปจำนำรถอะไรของเขานะ

แต่ผมก็โดนทำร้ายร่างกายไปด้วย
คราวนี้บังซากับบังลีมาทำร้ายร่างกายนายวุฒิชัย

ไปฟังเสียงนายวีรชัยซึ่งเป็นพยานนะครับ
ผมก็อยู่คนละห้องกันก็ไม่ได้แบบว่าไปนั่งสนิท
ก็สรุปว่าเราไม่มีเรื่องโดยตรงกับบังซาถูกไหม

ที่โดนด้วยเพราะเพราะเรารู้จักไทย ใช่ครับแต่คนนี้ก็น่าจะโดนโดนเพราะรู้
จากวินัยนะครับเนี่ยคนนี้อยู่ข้างนอกนะครับ
เลยนะฮะต่อมาตำรวจเนี่ยตามตัวนายไทยได้

ผู้ก่อเหตุเนี่ยนะครับทีนี้ก็มาค้นที่ห้องไม่พบสิ่งผิดกฎหมายนะฮะ
นำตัวมาสอบปากคำที่โรงพักขณะเดียวกันก็รับแจ้งจากสถานพยาบาลนะครับ
ว่าบังซาคนก่อเหตุเองก็ได้รับบาดเจ็บเข้ารักษาอาการเช่นเดียวกันนะฮะ
ก็เลยไปอายัดตัวไว้นะครับสำหรับคดีนี้ต้องแยกเป็นสองส่วน
คือคดีทำร้ายร่างกายหรือพยายามฆ่านะครับที่บังซาและบังลีเนี่ย
ถือว่าพยายามฆ่าตัวของนายวุฒิชัยเลยนะ
นะครับก็ที่ปรากฏในคลิปเนี่ยนะฮะก็ดำเนินคดี
แล้วก็คดีช่อโกงครับเป็นคดีที่นายไทยเนี่ย
รับจำนำรถของผู้อื่นและเอาไปขายโดยไม่ถูกต้อง
ตำรวจยืนยันจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายนะครับ ค่ะ